เอาล่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใช้รถใช้ถนนแล้วแบบบางทีรถติดมันก็เบื่อกันบ้างใช่ไหม
ก็ถ้าเกิดว่าเจอรถข้างหน้าที่มันมีสีสันมีอะไรที่น่าเล่นบางทีเราอยู่กับเพื่อนในรถเราก็นั่งคุยกัน
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แค่คุยนะคุณอัดมาเป็นคลิปเลยค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเจอรถแตงโมอยู่ข้างหน้าคุณจะอัดเป็นคลิปกับเพลงอะไรไปฟังกันค่ะ

คือคุณค่ะเนี่ยมันเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยเขาเจอรถแตงโมอยู่ข้างหน้า
แล้วก็เลยอยากจะสร้างสีสารแต่ว่าก็เตือนนิดนึงว่าขับขี่ปลอดภัยก็แล้วกัน
คนนั่งข้างเขาอาจจะเป็นคนอัดคลิปไว้

แต่ว่าถ้าเกิดว่ารถข้างหน้าเป็นรถไก่คุณจะร้องเพลงอะไรดี